อันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกข์ชาวบ้านอย่างหนึ่งนะ
ผมเชื่อว่าบางครอบครัวอาจจะเคยคุยกัน

แล้วก็อายุน้อยขี่รถจักรยานยนต์มันเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ

หลายท่านอาจจะได้เห็นภาพแล้ววันนี้เราไปตามตามไปคุยมาฮะ
กับคุณแม่นะครับเพราะว่าลูกชายอายุสิบสี่ปี

ไปชนกับรถบนถนนบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่มาดูลูกที่อยู่โอ้โหเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันเนี่ย
พ่อมาถึงนี่ถึงขั้นแบบทนไม่ไหว
ขอประทานโทษนะฮะคือตบศีรษะภรรยาแล้วบอกเลย
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปซื้อ อ่า ภรรยานี่ร่วงลงไปนั่งเลยนะคะ
ไปดูนะฮะ
นี่ค่ะคือคุณพ่อ
คุณพ่อก็เนี่ยฮะก็มาตบศีรษะภรรยานะ

แม่คือตามกฎหมายนี่ใบขับขี่ยังทำไม่ได้นะ
ต้องอายุสิบห้านะใบขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
น้องอายุสิบสี่นะครับก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ
อาการหนักนะฮะอาการเนี่ยสาหัสทีเดียวนะครับ
เพราะว่าไปชนกับรถกระบะพุ่งชนเขาอย่างจังนะฮะ
ในช่วงที่เป็นช่วงยูเทิร์นนะฮะที่ขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้

ช่วงที่ภรรยาก็มาดูลูกอยู่เนี่ย
สามีก็เดินมาก็ตบเข้าไปที่ศีรษะ

จักรยานยนต์คันนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุเลย
เกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับ
ในท้องที่สพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

คามใกล้กับมรามคำแหงบ้านไผ่นะฮะ
จักรยานยนต์ไปชนรถเข้านะครับในพื้นที่ตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่
จังหวัดขอนแก่นนะครับจักรยานยนต์นี้ก็พังหมดนะฮะ
เสียหายหมดนะครับอ่ามีเจ้าของรถนะฮะ
ที่ถูกชนจนคือตัวถังนี่ก็ยุบนะฮะ
ประตูนี่ก็ยุบนะครับมีคนขับเนี่ยเป็นหญิงวัยห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าของรถด้วยอยู่ในที่เกิดเหตุนี่คันนี้
อ่าแต่ว่าเจ้าของรถคนขับนี้เขาไม่ได้บาดเจ็บ
เข้าฝั่งซ้ายตรงนี้ฮะก็จะยุบไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินแบบใหม่เอี่ยมเลย
ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่พังเสียหายอยู่คนขี่เป็นเด็กชายนะฮะ
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี บาดเจ็บสาหัสแขนขานี่หักบิดเบี้ยวหมดสลบไม่ได้สติเลย
กู้ภัยต้องช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล อ่าเดี๋ยวฟังคนขับรถยนต์หน่อยนะฮะ

เรื่องใครผิดใครถูกบนถนนก็ต้องไปไล่ดูว่าใครผิดใครถูกกันแน่

ส่วนนี้คือคุณแม่นะฮะเพราะว่าในโลกออนไลน์ในสังคมออนไลน์ก็ถามก็คุยกันเยอะ
เอ้าแล้วแม่ไปซื้อจักรยานยนต์ให้ลูกชายทำไม
เหมือนที่พ่อบอกอะลูกอายุเพิ่งสิบสี่อะวันนี้คุณแม่ของน้องบอก
ขอชี้แจงหน่อยนะขอชี้แจงผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีหน่อย
แต่แกน่ะอยากได้แกก็สัญญาว่าแกจะเรียนตั้งใจเรียน
เขาก็สัญญากับหนูว่าเขาจะตั้งใจเรียน เขาก็ทำได้
แต่ว่าคนที่ว่าหนูซื้อรถให้ลูกมันซื้อโรงให้ลูกมันไม่ใช่หรอกค่ะพี่
เพราะว่าทุกคนก็ต้องซื้อให้ลูกเพราะว่าได้ขับขี่ไปโรงเรียน
เพราะว่าหนูก็ไม่มีเวลาเพราะว่าหนูขายของ
คำว่าเป็นแม่นะไม่อยากให้ลูกเจ็บแม้แต่นิดเดียว
ก็หนูก็อยากให้สื่อทุกสื่อวอนสังคมอย่าเอาหนูไปประนาม
เพราะหนูน่ะ รักลูกไม่แพ้กับทุกคน
หนูเจ็บแทนได้หนูตายแทนได้หนูก็ยอมเพราะว่าหนูมีลูกชายคนเดียว
คราวนี้ในเมื่อมันเจ็บมาแล้วเขา เขาเลี้ยวตัดหน้ารถลูกชาย
มันกระชั้นชิดแกก็เบรกไม่ทัน
พอมันเกิดมาแล้วก็มาประนามว่าหนูซื้อรถให้ลูกอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เนี่ยเสียงจากคุณแม่ก็เข้าใจหัวอกคุณแม่แหละ
ตอนนี้ยังหนักอยู่ยังเจ็บหนักอยู่นะครับก็ต้องรอดูอาการนะครับ